สืบเนื่องจากคดีล่าสัตว์ป่าคุ้มครองในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของนายเปรมชัยกรณสูตร ประธานอิตาเลียนไทย Developmentครับ
จำกัดมหาชน สืบเนื่องขยายต่อไปถึงรีสอร์ท ถึง บ้านพัก ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันผิดกฎหมายมันถูกกฎหมายมันยังไงคือมันมีการขยายผลต่อเนื่องไปแล้วตอนนี้ไปยังธุรกิจอื่นด้วยมาวิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมกัน รังเย็น รีสอร์ท อ่า
ขอบคุณครับ คุณมิ้นครับ คุณกอล์ฟครับ

คำพังเผยโบราณที่บอกว่าน้ำลดต่อผุด
คนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจครับว่ามันคืออะไร
แต่ว่าถ้าดูเรื่องของเจ้าสัวเปรมชัย
นี่แหละครับปรากฏการณ์น้ำลดต่อผุด
คนดังคนมีชื่อเสียง คนร่ำรวย
ที่แต่ก่อนนี้เคยนั่งทับอภิษฎ
แล้ววันหนึ่งเวลาเจอคดีเรื่องใหญ่เข้า
มันจะลามครับ เพราะว่าจะมีการเปิดเปลืองขุดคุย
ในสิ่งที่ทำไว้ในอดีตในสิ่งที่ถือครอง
ในสิ่งที่มีมาในอดีต ดูเรื่องของคุณเปรมชัยสิครับ
ใครจะไปนึกนะฮะ ว่าที่ไปทำอะไรไว้
เรื่องเดียวแท้ แล้วมันลามไปถึงการตรวจสอบ
เรื่องที่ดินที่เคยถือครองขึ้นมาวุ่นวายกันไปหมด
แล้วยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีก
แต่ละเรื่องนั้นเนี่ย หนักหนาทั้งนั้นแหละครับ
ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้สิครับว่า
เขาไปเจออะไรกันบ้างนี่จอแจ้งจับเสียเปรมชัย รุกป่า หกพัน ไร่
ถัดมาอีกหัวข่าวหนึ่ง รีสอร์ทเปรมชัย หกพัน ไร่
จี้ฟันลุกที่ภูเรือจังหวัดเลย
สองเรื่องนี้ ผมขอสรุป เนื้อข่าวให้ฟังเพื่อจะได้เห็นภาพว่า
เขาไปเจออะไรกันยังไง
เริ่มว่าพลตำรวจศรีวรารังสีพรหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ท่านนำตำรวจเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งกรมป่าไม้ รวมทั้งสำนักป้องกันและปราบปรามควบคุมไฟป่า
นำหมายค้นจากศาลจังหวัดเลย ไปตรวจค้นที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ที่สงสัยว่าจะอยู่ในกรรมสิทธิ์ของนายเปรมชัยกรรณสูตร
ในพื้นที่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยสามจุด
จุดที่ว่านี้ก็คือหนึ่งที่รังเย็นรีสอร์ท
ไปที่ไร่วนะวโนทยาน
แล้วก็สาม ไปที่ชาโต้เดอเลย
ไปทำไมครับไปหาหลักฐานการครอบครองว่า
ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
หรือมีการบุกรุกป่า มีการบุกรุกอุทยานหรือเปล่า
ผลปรากฏว่าเบื้องต้นเนี่ย

คุณอัตภพลเผยว่า
ที่ดินจำนวนสองแปลงที่เข้าไปตรวจสอบนั้น
แปลงแรกเป็นส่วนของพื้นที่รังเย็นรีสอร์ท

อยู่ที่ตำบลร่องจิกภูเรือ
ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีโฉนด

เมื่อมีโฉนดก็ถือว่าถูกต้องไว้ก่อน
แต่ว่าพอไปตรวจสอบละเอียดอีกรอบนึง
ต้องตรวจสอบละเอียดอีกรอบนึงว่าถูกหรือเปล่า

จำนวนโอ้โห หกพันสองร้อยสิบห้า ไร่
ไร่เนี่ยเดิมมีเอกสารสิทธิ์เป็นนศสามก.

แต่ว่าถูกเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ไปตั้งแต่ปี สองพัน

ต่อมาบริษัทได้มาทำเรื่องขอเช่าโดยอ้างว่า
เพื่อใช้ทำการเกษตร
แล้วต่อมาไม่นานก็ได้ยกเลิกการเช่า
แล้วเอาพื้นที่ดังกล่าวส่วนหนึ่ง สามสิบแปด แปลง

ไปขอออกโฉนดในช่วงที่มีการเดินสำรวจ
และออกจำนวนสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
นี่ ท่านผู้ฟังฟังดูแล้วมันพิลึกไหมล่ะครับ
เขาบอกว่ากรณีนี้พิจารณาร่วมกันแล้ว
เห็นว่าการออกโฉนดน่าจะไม่ถูกต้อง
เพราะถือว่าที่ดินยังเป็นที่ดินของรัฐตั้งแต่เดิม
เหตุผลและหลักฐานสำคัญคือ
การขอเช่าตั้งแต่เดิมซึ่งจะต้องเข้าดำเนินคดีข้อหาบุกรุก
พื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ทั้งหมด หกพัน กว่าไร่

แล้วจะดำเนินคดีเอาผิดตามกฎหมายที่ดินด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเนี่ยขณะนี้ได้ตั้งกรรมการร่วมขึ้นมาห้าฝ่าย
ทีนี้ในส่วนของกรมที่ดิน
กรมที่ดินเนี่ยขึ้นอยู่กระทรวงมหาดไทย
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ท่านบอกว่าเรื่องของเอกสารสิทธิ์ที่ดินนสสามกที่มีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแปลงที่เป็นข่าวอยู่นั้นเนี่ย
ได้มีการเพิกถอนไปแล้วตั้งแต่ปีสี่หกอย่างที่ว่าเนี่ย
ส่วนที่ดินอีกสิบหกแปลงกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
ผลการตรวจสอบเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ทีนี้ อีกที่หนึ่งคือรังเย็นรีสอร์ท
รังเย็นรีสอร์ทเนี่ยมีขอใบอนุญาตประกอบโรงแรมที่เปิดให้บริการในปี สองพันห้า
ซึ่งการตรวจสอบที่ดินก็น่าจะมีครั้งแรกตั้งแต่ขอประกาศกอบการแล้ว
รัฐมนตรีบอกว่าได้สั่งการให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ว่าที่ดินเป็นอย่างไร
แต่ชื่อเจ้าของที่ดินเป็นในนามของบริษัทแล้วก็ต้องการให้ตรวจสอบด้วย
นี่ ท่านผู้ ผู้ชมลองฟังดูนะครับ อ่านข่าวนี้แล้วเราคิดยังไงครับ
คิดเหมือนผมไหมครับ คุณเปรมชัยเนี่ยถ้าคุณเปรมชัยไม่เจอคดีล่าสัตว์
คราวนี้ เรื่องนี้จะมีการ ขุดคุยกันไหมครับ ประชาชนจะได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ไหมครับ
ผมตอบได้เลยว่า ไม่รู้ และเรื่องนี้ก็จะเงียบอย่างนี้อยู่ตลอดไป
แต่ว่าเพราะคุณเปรมชัยไปเจอคดีเรื่องนั้นมันก็ลามไปถึงเรื่องโน้นเรื่องนั้น เยอะแยะไปหมด
คำถามก็คือว่า ทำไม เศรษฐี ไปทำอย่างนี้ได้ โดยเรื่องเงียบกันมาตลอด
คำถามข้อที่สอง ทำไมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลย ให้เกิดการบุกรุกกันอย่างนี้ได้
โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่มีเรื่องนี้ก็ไม่มีการตรวจสอบ
และไม่มีการตั้งคณะกรรมการไม่มีการสั่งดำเนินคดีอย่างนั้นเหรอครับ
นี่เป็นภาพสะท้อนอะไรล่ะครับ เป็นภาพสะท้อนทั้งสองอย่างเลยครับ
ฝั่งที่มีอภิษฎเป็นพวกเศรษฐีมีเงิน ทำอะไรก็ได้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็น
หรืออาจจะทำรู้ทำชี้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้ำลดต่อผุด
ผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยไม่เฉพาะเรื่องของคุณเปรมชัย
ผมเชื่อว่าลักษณะอย่างนี้ยังมีอีก
ยังมีเศรษฐีคนมีเงินคนมีอิทธิพล

ไปเที่ยวบุกลุกป่าหรือซื้อมาผิดผิดถูกถูก
ครอบครองที่ดินที่เป็นปัญหาอย่างนี้มีอีกเยอะ
แต่ว่าเราไม่รู้

ไม่เป็นข่าวเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาไม่เผลอไปทำอะไรให้เป็นเรื่อง
แต่พอเป็นเรื่องขึ้นมานี่แหละก็มีการขุดคุยลากกันไปเรื่อย

คำถามก็คือว่า เราจะนับหนึ่งที่จะตรวจสอบกันอย่างจริงจังเสียทีดีไหม
เอาเรื่องนี้เป็นตัวอย่างแล้วดำเนินการตรวจสอบ
อย่าลืมนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
กฎหมายเกี่ยวกับการบุกรุกป่า บุกรุกอุทยาน
เรามีดูเดือดรุนแรงพอสมควรนะครับ
ตัวกฎหมายไม่มีปัญหามีปัญหาตรงบังคับใช้กฎหมาย
แล้วการบังคับใช้กฎหมายต้องมีมาตรฐานต้องเสมอภาคกันสิครับ
จำได้ไหมครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
คนจนคนไม่มีที่อยู่เขาไปอาศัยผืนป่าใช้ที่ดินไม่มากหรอกครับ
ยังชีพอยู่กับป่า บุกลุกเข้าไปในอุทยานบ้าง
ในที่ดินของกรมป่าไม้บ้างในป่าสงวนบ้าง
คนเหล่านี้ถูกจับดำเนินคดีเป็นร้อยเป็นพันนะครับ
คนจนเหล่านี้ เราจะเห็นว่าสมัชชาคนจนเนี่ยเขาจะรวมกลุ่มกันมา
แล้วมาร้องกับรัฐบาลเกือบทุกรัฐบาลในอดีตว่า
คนจนเหล่านี้ถูกดำเนินคดีเงินทองก็ไม่มีจะเสียค่าปรับ
แล้วบางรายเนี่ยถูกจับขังแล้ว
นี่ไปบุกลุกพื้นที่ไม่กี่ตารางวานนะครับ
ใช้ยังชีพอยู่ในป่าสงวนอยู่ในป่าไม้อยู่ในเขตอุทยานโดนหมด
ผมจำได้ว่า ตอนนั้นเนี่ย เมื่อย้อนกลับไปบอก หกเจ็ด ปีเนี่ย
คนเหล่านี้ก็มาพบรัฐบาล จำได้ว่าตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่
เขาก็แห่กันมาที่ธรรมเนียบ
รัฐบาลก็ส่งคนไปรับแล้วก็บอกว่าจะหาทางช่วยเหลือคนเหล่านี้ว่าจะทำยังไง
รัฐบาลก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
เพื่อพิจารณาดูว่าจะแก้ปัญหาคนเหล่านี้ยังไง
คนที่บุกลุกป่านี่แหละแต่เป็นชาวบ้าน
ผมมีโอกาสได้ไปนั่งเป็นกรรมการอยู่ในชุดนี้ด้วย
คนที่นั่งเป็นประธานฝ่ายซีกรัฐบาลก็พยายามจะถามไปที่อายการ
ถามไปที่กรมที่ดินถามไปที่กรมอุทยาน
ถามไปที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่า คนยากคนจนเหล่านี้ที่เจอคดีอยู่เนี่ย
กำลังคาราคาซังอยู่เนี่ย จะยกเลิก ไม่ดำเนินคดีกับเขาได้ไหม

คำตอบจากหน่วยงานเหล่านั้นก็คือว่า
เมื่อเป็นคดีแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่เดินหน้าต่อ
ถ้าจะยกไปเฉยเนี่ย ให้รัฐบาลสั่งลงมาเป็นลายลักษณ์อักษรสิครับ
แต่ถ้ารัฐบาลไม่สั่งเป็นลายลักษณอักษร
เขาไปยกเลิกไม่ดำเนินคดี หรือสั่งไม่ฟ้อง
เขาก็โดนละเว้นปฏิบัติหน้าที่มาตรา
หนึ่งห้าเจ็ด เขาก็จะติดคุกซะเอง
ในที่สุดเรื่องเหล่านี้ก็คาราคาซังมาจนเดี๋ยวนี้ครับ
คอยดูเถอะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเริ่มเข้าธรรมเนียบวันแรกเมื่อไหร่
คนกลุ่มนี้ก็จะมาอีก เพราะเขาเจอคดีกันเยอะแยะ
คำถามก็คือว่า เขาไปยังชีพโดยการเข้าไปปลูกบ้านที่อยู่อาศัยเป็นเพลิงอยู่ในป่าอย่างนั้นเนี่ย
กับคนที่ไปบุกรุก กรณีของคุณเปรมชัยที่เป็นไม่รู้ตั้งกี่พันไร่เนี่ย

แล้วทำไมกรณีคุณเปรมชัยจึงปล่อยกันมาได้
แล้วทำไมกรณีของชาวบ้านที่เขาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปยังชีวิตอยู่กับป่า
เขาไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าป่ากับคนอยู่ร่วมกันได้
แต่ว่าเขาไม่มีที่จะไปทำกินเขาไม่มีที่จะซุกหัวนอน
เขาไปขอป่าเสื่อมโทรมไปขอป่าสงวนซุกหัวนอน จับเขาหมด
นี่ไงฮะคือความเหลื่อมล้ำทางมาตรฐานการบังคับใช้กฎหมาย
นี่ไงครับที่ถึงบอกว่าเราต้องมีการปฏิรูป ความเหลื่อมล้ำกระบวนการยุติธรรม
ที่นายกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในตอนนี้
แล้วคณะกรรมการชุดนี้พอมีข้อเสนอต่างๆก็จะส่งให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์
คณะกรรมการยุทธศาสตร์จะมาดูว่าจะแก้ไขยังไงจะออกกฎหมายยังไง
เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำเรื่องคนกับป่า
เรื่องคนกับป่ามิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
เราจึงคาดหวังกันว่าเรื่องของนายเปรมชัย
จะเป็น ตัวอย่างและเป็นต้นแบบให้รัฐบาลเดินหน้า ทำความเสมอภาคกับคนที่บุกรุกป่า
ทำยังไงที่คนไปใช้ที่อยู่อาศัยเล็กน้อยเรียกว่าซุกหัวนอน
ถูกดำเนินคดี แล้วที่อย่างนี้ หกพัน กว่าไร่เกือบ เจ็ดพัน ไร่ปล่อยปละละเลย ทำได้ยังไง
นี่คือคำถามที่เราต้องถามกันต่อนะคุณมิ้นคุณก๊อฟครับ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าจริงก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วแต่มันก็เงียบไป
แต่คราวนี้มันพ่วงกันหลายคดี
ก็หวังได้แต่หวังอีกแล้วว่ามันจะไม่เงียบไปแล้วมันจะดำเนินการไปจนถึงที่สุด
ครับ เราก็หวังอย่างนั้นและควรจะต้องดูด้วยว่า ผมเชื่อว่าไปล้วงจริงๆเถอะมีเยอะแบบนี้ อืม